ในเกมการแข่งขันเมื่อวานนี้นะคะ
ก็จะเห็นพลังของแฟนบอลทั้งสองทีมค่ะ

ที่เข้ามาให้กำลังใจนักเตะของตัวเอง
ก่อนที่ทั้งสองทีมจะต้องสู้ศึกในหลีกบ้านเกิดค่ะ
ติดตามได้จากรายงานของคุณมนุชาเจอหมูลค่ะ
ทันทีที่ขุนพลกิเลนพยองเมืองทองยูไนเต็ด
เดินทางถึงสนามศุภชลาศัย

ต่างขานเรียกชื่อนักเตะที่ชื่นชอบ
เช่นเดียวกับแฟนบอลญี่ปุ่นที่มารอให้กำลังใจ
เหล่าพลธนูสีม่วงซานเฟรเช่

มุมหนึ่งที่แฟนบอลทั้งชาวญี่ปุ่นและชาวไทยให้ความสำคัญเป็นพิเศษ
ก็คือการมาถ่ายรูปกับถ้วยแชมป์ฟุตบอลโตโยต้าพรีเมียร์คัพ

แฟนบอลเมืองทองยูเนเต็ดต่างเป็นปลื้ม
ที่ได้สัมผัสถ้วยโตโยต้าพรีเมียร์คัพ
และถึงแม้จะไม่ได้มาครอบครอง
แต่มั่นใจว่าปีนี้สโมสรจะมีผลงานในประเทศเป็นที่น่าพอใจ
ก็เป็นห่วงอยู่ค่ะเพราะว่าทุกทีมก็มาแรง
แต่ก็เมืองทองเราเจ๋งอยู่แล้ว
แฟนบอลชาวญี่ปุ่นกลุ่มนี้มาเที่ยวเมืองไทยพอดี
หนึ่งในนี้นายทัศยะคุโดะวัย ยี่สิบห้า ปีเป็นชาวเมืองฮิโรชิมา
รู้สึกดีใจที่ได้มาเชียร์ทีมบ้านเกิดในต่างแดน
พร้อมกับตะโกนว่า
大和魂ゴー。
ทัตสึยะตะโกนคำว่า ยามาโตะ ทามาชิ

แต่ถ้าตามบริบทการเชียร์เขาอธิบายว่า

แชมป์ปีนี้เป็นของซานเฟรเช่ฮิโรชิมา
ท่ามกลางความดีใจของแฟนบอลชาวญี่ปุ่น
ที่มาเชียร์ถึงสนามกันอย่างเนืองแน่น
ขณะเดียวกันแฟนบอลเมืองทองยืนหยัดให้กำลังใจนักเตะ
จนถึงวินาทีที่เดินทางออกจากสนาม
มนุชาเจอมูลข่าวเทรัฐทีวี รายงาน